ชาวบ้านกำลังทวงถามสาเหตุ

เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ประตูเหล็กของโรงงานใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ
ล้มทับรอปภเสียชีวิตไปหนึ่งศพค่ะ
แล้วก็มีการเจ็บสาหัสด้วยอีกหนึ่งราย
แต่ว่าโรงงานกลับปิดข่าวนี้ค่ะ
นี้เนี่ยนะคะใน เฟซบุ๊ก หนุ่ยกู้ภัยสว่างพรเมืองระยองโพสต์เอาไว้ค่ะ
บอกว่าประตูเหล็กโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ล้มทับรอปภเสียชีวิตหนึ่งศพ

ขอแสดงความเสียใจต่อเพื่อนร่วมอาชีพด้วย
และฝากถึงผู้ประกอบการที่มีประตูเหล็กบานใหญ่
ตรวจตราดูความมั่นคงของอุปกรณ์ประตูด้วยหวั่นจะเกิดเหตุซ้ำนะคะ
นี่ก็เป็นการโพสต์ของกู้ภัยที่เมืองระยองนะคะ
ซึ่งเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่โรงงานค่ะก็ได้รับคำชี้แจงแล้วนะคะว่า
ตอนเก้าโมงเช้าวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
รปภสองคนถูกประตูเหล็กล้มทับตอนที่เขากำลังปฏิบัติงานนะคะ
ก็เป็นเขตเทศบาลเมืองมาบตาพุธจังหวัดระยองเป็นประตูห้าด้านหลังโรงงานนะคะ
ประตูเลื่อนซึ่งเป็นประตูเหล็กสูงสองเมตรครึ่งยาวห้าเมตร
ล้มทับร่างรปภทำให้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือนายจักริดช่วยราชนะคะ
ทับตรงหน้าอกเขาส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยขาหักและไหลหลุด
โรงงานเขาบอกเขาพาส่งโรงพยาบาลทันทีแล้วก็รับผิดชอบครอบครัวของรปภ.
ทั้งสองท่านแล้วนะคะซึ่งแม่ของผู้เสียชีวิตคุณอารีเนี่ย
ก็บอกว่าเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกชายไปอยากจะฝากถึงโรงงาน
ให้ดูแลเรื่องความปลอดภัยหน่อยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่า
จะรับผิดชอบทุกอย่างแต่ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ สูญเสียว่าไม่ก็สูญเสียก็เสียใจอยู่ค่ะแต่แกบริษัทน่ะเขาก็ดูแลดีมากเขาไม่ทอดทิ้งแม่อะไรก็ตรงนี้มาก็ทดแทนเป็นกำลังใจให้เราอยู่ค่ะ ครับผมแล้วคุณแม่
โรงงานเขาบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างสอบสวนหา
ข้อเท็จจริงอยู่นะคะแล้วก็ได้เยียวยารับผิดชอบ